มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่คนร้ายยิงเด็กปั๊มเสียชีวิต
แล้วก็วางระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปเจ็ดนายที่ปัตตานี
มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ
ขณะที่คนร้ายก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของอบตบางกระ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
จับภาพเอาไว้ได้ภาพนี้ค่ะเป็นกลุ่มคนร้ายสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
คนขี่ใส่สวมหมวกนิรภัยสีแดงอะนะคะ
คนซ้อนท้ายใส่หมวกปีกสีขาว
คนขี่รถจักรยานยนต์ใส่เสื้อสีน้ำตาล
หมวกนิรภัยสีขาวดำปิดหน้าเอาไว้
แล้วก็คนซ้อนท้ายใส่เหมือนไอ้โม่งสีดำ

เมืองต้นพยานยืนยันว่าทั้งสี่คนนี้เป็นกลุ่มที่ก่อเหตุ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กำลังไล่ภาพดูเลยนะคะ

คาดว่าก็น่าจะเป็นรูปภัณฑ์ของบุคคลทั้งสี่คนนี่แหละค่ะ
ก็จะนำภาพจากกล้องวงจรปิดจากจุดต่างเหล่านี้ไปตรวจสอบ
หาว่าคนในภาพเหล่านี้ทั้งสี่คนนี้เป็นใครบ้าง
เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้หรือไม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม
คนร้ายก่อเหตุยิงพนักงานปั๊มน้ำมันในหมู่บ้านบางกระหมู่หนึ่งตำบลบางกระ
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายบางกรกโคกโพจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็นำระเบิดสองลูกไปซ่อนอยู่ภายในอาคารของปั๊มน้ำมัน
เพื่อลวงเจ้าหน้าที่ทำให้มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปเจ็ดนายค่ะ